เชียร์เนี่ยก็โอ้โหกรี๊ดการ์ดกันยกใหญ่นะคะ จากนั้นค่ะทั้งคู่ก็จูงมือกันมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเรื่องที่ลงสตอรี่เป็นภาพที่จับมือกันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพ
ซึ่งมือของสาวคิมเห็นไหมเขามีแหวนเพชรอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้าย
หลายคนก็คาดเดากันว่าเอ๊ะเป็นแหวนขอแต่งงานหรือเปล่าซึ่งแพลนงานวิวาทั้งคู่บอกว่ายังรอก่อนนะช่วงนี้อยากจะขอสร้างเนื้อสร้างตัวกันก่อน
แต่ก็ปล่อยคำหวานหยอดหยอดให้กันอยู่เสมอนะคะ ส่วนก่อนหน้านี้ที่ณเดชน์ให้สัมภาษณ์แซวว่าเออคู่หมากคิมเนี่ยหวานจนจะอ้วก
หมากคิมก็ตอบกลับว่าคู่นั้นก็หวานสุดพลังเช่นกันคือเอาจริงอะทั้งสองคู่ไม่มีใครน้อยหน้าใครเลยนะคะ
ส่วนเรื่องบ้านตากอากาศที่เขาใหญ่ก็ได้ตามใจสั่งไม่มีปัญหาอะไรแต่ขอไปตอบแต่ขอไม่ตอบเรื่องงบประมาณเออก็ขออุบเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
ผมมั่นใจแล้วก็เป็นคนสุดท้ายแล้วครับ เหมือนที่พี่หมากพูดเลยค่ะ ค่อนข้างมั่นใจแล้วค่ะว่า คงจะคงจะรอด

แล้วก็ที่ลงจับมือกันก็แบบบรรยากาศมันสวยไงเราชอบ รอจังหวะค่ะรอหลายๆอย่าง
ทำงานก็ยัง เก็บเงินอีกสักนิดนึง เก็บเงินเก็บเงินนะเก็บเงิน มันก็กวนไปอย่างนั้นแหละครับผมเข้าใจอารมณ์
ประโยคนี้เลย ยังไงคะ จริงๆจริง ๆ เราก็หมั่นไส้เขาเหมือนกัน หมั่นไส้มาก ทุกวันนี้ไปกันใหญ่

ใช่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรด้วย

อยากเห็นเหมือนที่หมากกับคิมเขาเห็นจังเลย